ผู้ชมค่ะพี่ฝนธนสุนทรเนี่ยอยู่ดีๆจู่ๆก็งานเข้าค่ะเมาส์ขาลือเขาบอกว่าอุ๊ย
ช่วงโควิดที่ผ่านมา หน้าเปลี่ยนหรือเปล่า ทำอะไรมาหรือเปล่า
คุณผู้ชมเพราะว่าเธอโพสต์ภาพนี้ไปไว้

หน้าพี่ฝนเนี่ยเขาบอกว่าเห็นเต็มก็นี่แหละพี่ฝนเขาเขียนแคปชั่นด้วยว่า
ดูให้ชัดนี่หน้าฝนหรือเออหน้าฝนหรือเปล่า
เหล่าแฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าสวยกันยกใหญ่
บอกว่าพี่ฝนแอบย่องไปงัดดั้งมาใหม่หรือเปล่า
ก็เลยต้องโพสต์ภาพซูมมาให้เห็นผู้ดังเห็นรูจมูกกันเลยทีเดียวนะคะ
ร้อนใจนิดหน่อยบันเทิงไทยรัฐไปถามให้ค่ะ
เจ้าตัวรีบแจงชัดเลยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ที่โพสต์ไปเนี่ยก็คือแกล้งอำสภาพอากาศ
อันนี้มันหน้าฝนใช่ไหมพี่แจ๊คคือเดี๋ยวนี้ดูฝน
คือตอนนี้มันอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ร้อน
ก็เนี่ยมันหน้าฝนจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังพี่ฝนธนสุนทรเขาหน่อยค่ะ
ไม่ก็คือประมาณว่าเมื่อเช้ามาถึงที่นี่ค่ะแล้วฝนตก
แล้วได้ยินข่าวว่าหน้านี้มันหน้าหนาวไม่ใช่เหรอก็เลยแบบว่าแบบว่าอำตัวเองอะดูให้ชัดนี่หน้าฝนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ไม่ได้ทำหน้าหน้านี้แหละค่ะแต่แค่อำตัวเองว่านี่มันหน้าฝนหรือหน้าหนาวอะไรประมาณนี้
เขาจะอำเรื่องฤดูกาลพี่แจ๊คสรุปว่าตกลงตอนนี้ช่วงนี้คือหน้าหนาว
แต่วันนี้ฝนตกนะกรุงเทพมหานคร
เพราะว่ามีมรสุมเข้านะคะก็ระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ